อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นก็แล้วกันนะคะ
เกิดขึ้นกับครอบครัวตัวปอพี่เป้ยปานวาดค่ะคุณพ่อป๊อปนะคะแล้วก็น้องโปรดนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณแม่เป้ยปานวาดเนี่ยเขาเคยควงคุณสามีก็คือพ่อป๊อปนิธินะคะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่ากำลังตั้งหน้าตั้งตาเร่งปั๊มทายาทคนที่สองอย่างเต็มที่
แถมจะถือเคล็ดด้วยการเอาท้องของตัวเองเนี่ยนะไปชนกับท้องของเพื่อนสาวสุดซีอย่างคุณกระแตสุภักษร
ซึ่งคุณกระแตเนี่ยเขากำลังท้องลูกคนที่สองอยู่และดูเหมือนว่าการแก้เคล็ดนี้จะสำเร็จแล้วคุณผู้ชมค่ะปรบมือ
เพราะว่าคุณแม่คนสวยอีกหนึ่งคนคุณแม่หนิงปณิตาเนี่ยนะคะเขาโพสต์ภาพนี่เป็นภาพที่ตรวจคัน
ตอนแรกก็ตกใจว่าเป็นภาพของพี่หนิงหรือเปล่า แต่ว่าพี่หนิงเขาเขียนแคปชั่นว่าเห็นปะล่ะเขาบอกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเอาละเว้ยมีเฮเขาได้หลาน นั่นน่ะสิ